คุณผู้ชมคะไปดูข่าวนี้นะเรื่องนี้น่าสลดใจจริง
แล้วด้วยความที่อากาศมันร้อนช่วงนี้
คนมักก็จะอาจจะไปเที่ยวทะเลไปเล่นน้ำ
แล้วพ่อแม่เนี่ยนะคะลูกปิดเทอมใช่ไหม จะพาลูกๆไป อืม
ปรากฏว่าครอบครัวนี้มีลูกสามคน
คือลูกลงไปเล่นน้ำแล้วเหมือนลูกจมน้ำ
พ่อกับแม่พยายามเข้าไปช่วยลูก
คุณรู้ไหมช่วยลูกได้แต่พ่อแม่จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาลูก

ลองไปดูหน่อยว่าตอนที่พยายามจะพาร่างของพ่อและแม่
ขึ้นมาจากน้ำญาติร้องไห้กันระงมค่ะ
มึงจะอยู่กับอาทำไมมึงทิ้งอาไปก่อน
โอ้โหคือคุณเห็นแบบนี้มันเศร้าเลยนะ

แล้วคุณลูกสามคนนะขวัญไล่เลียงให้คุณผู้ชมฟัง
มีลูกชายอายุสิบหกหนึ่งคนคนโต
ลูกชายลูกสาวอายุสิบเอ็ดคนที่สอง
ลูกคนสุดท้องคืออายุเก้าขวบ

แล้วสามคนนะคุณจะอยู่ยังไงตอนนี้กำพร้าพ่อกับแม่แล้ว
ความรักของพ่อแม่เห็นลูกจะจมน้ำลงไปช่วย ช่วยลูกได้สำเร็จแต่ทั้งคู่จมน้ำนะคะ
ญาติของนางสาวนิพาพรสัมพลอายุสามสิบสองปีร่ำไห้แทบขาดใจอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ
เพราะกู้ภัยไปนำร่างขึ้นมานะคะจากแม่น้ำปิง
ลูกค่ะและครอบครัวนี้ไปเล่นน้ำกันบริเวณหาดทรายหลังฝ่ายน้ำล้นวังยางค่ะ
อยู่ในอำเภอคลองขลุงค่ะที่กำแพงเพชร ครับ
พยายามกระโดดน้ำลงไปช่วย
แต่กระแสน้ำตอนนั้นมันแรงคุณแล้วก็มันลึกมากด้วย
สุดท้ายถูกพัดกันไปคนละทิศคนละทาง

แล้วก็มีคนที่มาตกปลาอยู่แถวนั้นเข้าไปช่วยเหลือไว้ได้

แต่กลายเป็นพ่อกับแม่ถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปต่อหน้าต่อตา

พยายามไปช่วยกันค้นหาร่างของทั้งพ่อและแม่

ร่างของแม่เนี่ยลอยไปติดกับสายเบ็ดนะคะตรงที่จุดที่เขาหาปลากัน

ประดาน้ำเนี่ยอีกยี่สิบนายก็พยายามค้นหาคนเป็นพ่อนายอนุพงศ์
ไปกว่าห้าชั่วโมงจนกระทั่งเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
เจอร่างของพ่อค่ะห่างออกไปอีกห้าร้อยเมตร
กระแสน้ำมันเชี่ยวแรงจริงแล้วมีความลึกถึงสิบเมตร
ร่างของนายอนุพลพอถูกเจอแล้ว
ประดาน้ำเจอก็ถูกลอยออกไปอีก
ก็เลยต้องยุติการค้นหาเพราะกระแสน้ำมันเชี่ยวกราดมาก

เดี๋ยวเขาจะทำการค้นหาต่อในวันนี้นะคะ

นายวีระนามัยอายุห้าสิบเจ็ดปีเล่าแบบนี้
บอกทั้งห้าคนเขาออกไปตัดไม้กันมา
แล้วก็อยากจะแวะไปเล่นน้ำเพราะอากาศมันร้อน

ไม่คิดจริงว่าจะกลายเป็นเหตุสลดแบบนี้
ทางด้านกำนันตำบลแม่ลาดนะคะนายชูศักดิ์บอกว่า
ตรงนี้มันเป็นช่วงที่ฝ่ายเนี่ยขาด
ทำให้ร่องน้ำตรงนั้นมันลึกคุณ

เอาอย่างนี้กำนันตำบลแม่ลาดฝากเตือนประชาชนบอก
ให้ระมัดระวังอย่าไปเล่นน้ำจุดนี้เด็ดขาดเลย
ที่แหละเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมด้วย
ก็อย่าให้คลาดสายตาเนอะระวังกันด้วยละกัน
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ